สุดเฉาแก๊งกากีรีดรับเงินคดีเคลียร์ยา
คือคุณผู้ชมครับแต่ความโชคร้ายจริงอยากจะใช้คำว่าซวย
ไปตกอยู่ที่สายตำรวจสายตำรวจที่ทำหน้าที่แบบ
คอยสืบคอยหาข้อมูลอะไรอย่างนี้วิ่งไปหาพี่เอกเลย
เรื่องราวเป็นยังไงมาดูครับในตั้มอายุยี่สิบเจ็ดปี
นำหลักฐานทั้งคลิปเสียงและหลักฐานการโอนเงิน
มาร้องขอความช่วยเหลือจากนะครับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐสายไหมต้องรอด
เขาเล่าบอกว่าเขาเป็นสายให้ตำรวจนะครับจับตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดได้
เมื่อช่วงกลางปีสองพันร้อยหกสิบห้าปีที่แล้วนะครับที่บ้านหลังหนึ่ง
ตรงนี้ใช้พักยาเสพติดอยู่แถวตากศิลป์สิบเก้า
ได้ยาเสพติดมาแสนเม็ดนะ โอ้โหแสนเม็ดนะ โอ้โห
แล้วจับกลุ่มคนเฝ้าด้วยคนหนึ่งหลังจากนั้นได้โทรศัพท์นะครับ
รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์จากเจ้าของยาเสพติด
บอกเฮ้ยช่วยคุยตำรวจหน่อยเคลียร์หน่อยดิเคลียร์หน่อยดินะ
ขอเคลียร์ไม่ให้ขยายผลนะตั้มก็ทำเหมือนทุกครั้ง
ก็ฮะอ้าวเหรอเป็นสายตำรวจแล้วรับเคลียร์ตำรวจด้วยเหรอ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวก็เป็นสายให้ตำรวจเหรอ ตั้มบอกทำเหมือนทุกครั้งไง ดอม
เป็นสายให้อีกฝ่ายกันแน่ เออนะอะตั้มบอกทำเหมือนทุกครั้ง
คือไปคุยกับรองสารวัตรสืบสวนของสอนอโอ้โห นี่ท่านต้องออกมาชี้แจงนะ
ของสอนอตลาดพลู แล้วก็ให้จ่ายเงินหนึ่งล้านบาท
เป็นนะฮะเนี่ยเอามาแลกกันกับสิ่งที่ขอแต่เจ้าของยาต่อรองบอก
จากหนึ่งล้านเนี่ยขอสามแสนห้าได้ไหม แต่พอจ่ายเงินจ่ายยอมจ่าย
แต่จ่ายเงินไปแล้วกลับถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับขยายผลจับกลุ่ม
นะฮะทำให้เจ้าของยาเสพติดเขาบอกว่าอ้าว ไหนจ่ายไปสามแสนห้า
ให้กับทางตลาดภูเหรอนะครับแต่แต่ปศเขามาจับไง
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะทีนี้เกิดอะไรขึ้นอะ
มันอยู่ที่ตำรวจท้องที่ที่ปปสเขาไม่มีอำนาจเขาไม่ได้จับ วันนี้ได้
เข้าบัญชีวันนั้นอะสองแสนแล้วอีกสองวันอีกแสนห้าใช่ป่ะ
ประมาณนั้นแหละพี่วันไม่เกินสองสามวันอะไรประมาณนี้แหละประมาณนั้นแหละ อ่าอ่าอ่าเออได้ได้ได้ เรื่องทั้งหมดนี้เต้าละตั้มตั้มเล่านะแต่ผมเนี่ยเอามาเล่าต่อให้คุณผู้ชมฟังอีกทีหนึ่งครับ
ตั้มบอกว่าเป็นสายให้ตำรวจมาสิบปีแล้วพี่สิบกว่าปีด้วย นะ ตอนที่วัยรุ่นน่ะนะ โอ้โห
เคยถูกตำรวจจับแล้วก็เลยบอกเอาอย่างนั้นละกันผมขอทำประโยชน์เพื่อทางราชการ
แต่แบ่งเงินกันแค่สามนาย ผู้กองพงศ์ ผู้กองพงษ์ดังแล้วดาบป๊อก จ่าแจ็ค
ส่วนตำรวจอีกสองนายเป็นตำรวจชั้นศัลยบัตรถูกสั่งตามหน้าที่
ไม่ได้รับส่วนแบ่งเขาว่างั้นนะ
ทำให้ตำรวจสามนายมีฐานะโอ้โหมีฐานะขึ้นมาล่ะ

แล้วก็ยังไปเรียกค่าคุ้มครองจากขบวนการปล่อยเงินกู้รายวัน
แล้วก็แก๊งแก๊งหวยรายวันอีกนะ
ตอนนี้ตั้มบอกตั้มกลัวแล้ว
เพราะว่าตำรวจทั้งสามนายส่งคนมาคุกคามถึงบ้าน
แล้วเจ้าของยาเสพติดก็ส่งคนมาล่าตัว

นะเพราะจ่ายไปแล้วจะยังถูกจับไง
ตอนนี้เขาต้องหาที่ซ่อนแล้วนะครับ
แล้วก็ขอออกมาสู้ไม่สู้ก็ตายครับ
เราคิดว่าเขาจะทำอะไรเราถ้าเขาจับเรา
เขาเคยยัดยาพี่ผมเห็นกับตาพี่
เขาอยู่กับชุดมาครับผมอยู่ชุดนี้เขามา

เคยมีเคสอย่างนี้เรียกรับนู่นนี่นั่นเนี่ย
เอาที่ผมมีหลักฐานนะพี่ช่วงก็คือหลักฐานผมมีก็คือล่าสุดเลยครับ
แต่ว่าที่ผ่านมามันทำสำเร็จ ผมก็เลยลบไปคือตลอด
คนอื่นเกี่ยวข้องอีกแน่ ก็มีทั้ง
สามคนครับตอนนี้เพิ่งผมทราบมาหลักฐานนั้น

ครับที่รับเงิน แล้วพอเรามาออกข่าวแบบนี้เราไม่กลัวเหรอเพราะว่าเราก็เหมือนแบบ
อยู่ในที่แจ้งแล้วอะ ก็

สู้ตายใช่ผมผมก็ยอมอะพี่สู้ดีกว่าพี่
ตอนนี้ก็ตายสู้ก็ตายงั้นสู้ดีกว่า
สู้ดีกว่าตอนนี้ตั้มมีศัตรูสองฝั่งนะ
ว่าอะไรตั้มคือรู้ความลับเยอะสุดไง
สามนายใช่ไหมสามนายที่บอก
อีกฝั่งหนึ่งคือพวกแก๊งค้ายาที่มันจะเอาตังค์คืน
สานไงประสานใช่ไหมเอาตังค์มาคืนเลย

แล้วเดี๋ยวจะพาไปร้องเรียนกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันนี้
ผู้สื่อข่าวไปที่สอนอตลาดพลูขอพบกับ
ผู้กองพงศ์มีไหมครับดาบป๊อกมีไหมครับ จ่าแจ็คมีไหมครับทั้งสามนาย จ่าแจ็คอะ
ยังไง อ๋อ อ๋อมี อยู่ ใช่ไหม ไม่ไม่ได้เข้าเวร แปลว่าอะไรแปลว่ามี แต่ไม่ได้เข้า เวร อ่าไม่ได้เข้าเวร พร้อมกันเลยเหรอ อ่า
แต่ได้ข้อมูลจากตำรวจนายหนึ่งที่อยู่ทีมเดียวกับสามนายนี้
บอกว่ารู้ข่าวแล้วโอ๊ะตกใจ แล้วไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริง
เพราะทำงานร่วมกันมานาน และถ้าทั้งสามคนเรียกเงินจนรวยจริงอะ
อย่างที่ถูกกล่าวหาคงไม่ไปกู้หนี้ยืมสินนะครับ
เหมือนขณะนี้หรอกนะแต่ยอมรับว่าเคยเห็นตั้มเนี่ย
เคยเห็นตั้มมาก่อนนะครับเพราะว่าถูกจับคดียาเสพติดในพื้นที่หลายครั้ง
เรื่องนี้เนี่ยนะ มีคนพูดไม่จริง แล้วก็มีคนที่ ใช่
ทำจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ นะเดี๋ยวต้องหาข้อเท็จจริงนะ อืม
เรื่อง คือตอนนี้เราฟังมาแต่จากฝั่งตั้มแต่เดี๋ยวรอสามนายเนี่ย
มีชื่ออะไรนะผู้กองพงศ์ดาบป๊อกจ่าแจ๊คเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เพราะว่าเรื่องก็ไปถึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
วันนี้วันนี้ถึงบิ๊กโจ๊กแน่ครับ